ทั้งสองท่านนำเสนอเรื่องของเมาบนท้องถนนไปแล้วใช่ไหมครับมาดูหัวร้อนบนท้องถนนบ้างคุณผู้ชมเชื่อไหมคือคนขับรถกระบะบรรทุกเครื่องมือช่างก่อสร้างเนี่ยเขาบอกเขาขับมาดีดีเลยจะเข้าตัวพังงาอยู่แล้วปรากฏว่าเจอรถกระบะที่ติดคอกเหล็กคู่กรณีเนี่ยปาดหน้าฟ้าบเลยนะแล้วลงมาทุบรถเขาแบบนี้ฮะ
ตอนนี้พยายามที่จะทุบรถนะครับ แล้วก็ปาดหน้านะครับ ไปไหมจะจะ ครับช่วยดูด้วยนะครับ หนึ่ง
ครับ วันมาจัดจานมีชี้หน้าด้วยนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรอยู่ดีมาฟาดรถนะครับ ไปถ่ายหน้า
ขับไปข้างหน้าไปถ่ายหน้ามันนี้เดี๋ยวแจ้งตำรวจข้างหน้าเลยครับ เข้าป้อมแจ้งตำรวจข้างหน้าเลยไม่ต้องยุ่ง
พยายามหาเรื่องไม่หยุดนะครับ ไม่ยอมหยุดนะครับ สงสัยอยากดังนะครับทุบรถผม
ด้วยนะครับ แตกด้วยนะครับ
คลิปนี้ครับคุณผู้ชมครับน้องชายของคนขับรถกระบะที่ถูกทุบกระจกเนี่ยเป็นคนส่งให้เพจเจ๊ม้อยวีพลัสนะฮะ
เอาไปโพสต์นะครับและระบุข้อความว่าจะด้วยสาเหตุใดก็ไม่ควรทำลายทรัพย์สินของคนอื่น
ควรใช้เหตุผลในการตัดสินปัญหาพูดคุยกันและหาทางออกที่ดี
จากการสอบถามพี่ชายนะครับเขาเล่าบอกว่าเหตุเริ่มจาก พี่ชายของเขาเนี่ยขับรถมาจะเข้าพังงานะฮะ
แล้วมีรถคู่กรณีขับจี้มากระพริบไฟไล่หลัง
แล้วก็มาปาดหน้าให้จอด
แล้วก็ลงมาทุบกระจกหน้านะครับ

เพราะไม่รู้ว่าคนนั้นเขามีอาวุธอื่นอีกหรือเปล่า
แล้วก็ยังฟาดไปที่ด้านหลังของแครรี่บอยด้วย
แล้วก็ขับรถไล่ตามมาปาดหน้าตามที่เห็นในคลิป
ตอนนี้นะครับไปแจ้งความเอาผิดไว้แล้ว
ตำรวจอยู่ระหว่างตามตัวมาดำเนินคดี
โดยคนโพสต์ยอมรับว่าไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์หรอกนะ
แต่ถามพี่ชายมาได้ข้อเท็จจริงจากฝั่งเขาประมาณนี้

ชาวเน็ตส่วนใหญ่เชื่อว่าน่าจะมีเรื่องกันมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า
เพราะว่าขับมาดีจะมาถูกอีกฝ่าย
มาขับตามมาทุบรถเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นไปได้
แล้วก็ขอดูคลิปเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ด้วย
แต่ว่าน้องชายของคนขับรถกระบะเนี่ย

แต่อย่างไรนะครับคนที่เข้ามาขอดูคลิปเต็มนะฮะ